คุณผู้ชมคะในวันนี้เป็นวันคริสต์มาส

แต่คงจะไม่มีใครดีใจเกินหน้าเกินตา

นี่ดูของ ขวัญดู คือมันน่า กรี๊ดมากนะคะ

พี่บอลกฤษณะสวมวิญญาณซันตาคลอส
มอบของขวัญกล่องพิเศษสุดเซอร์ไพรส์
จะเป็นอะไรไปชมคลิปกันเลยค่ะ โอ้โห อิจฉาหนักมาก ซึ่งบันเทิงไทยรัฐถามมาแล้วนะคะว่าแบงค์พันที่เห็นใน

สามแสนกว่าบาทค่ะคุณผู้ชม

เอาไว้ให้ลูกใช้ในอนาคตนั่นเอง